เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูเหตุฆ่าสยองสองศพกลางกรุงค่ะ
เมื่อมีหนุ่มเครียดคลั่งวัย หกสิบห้า ปีนะคะ
เขาเครียดค่ะที่ต้องมีการดูแลพี่สาวแล้วก็หลานชาย
แม่ลูกที่ป่วยติดเตียงมานานอดรนทนไม่ไหวค่ะ
เหนื่อยแล้วก็ท้อกับชีวิตสุดท้ายตัดสินใจ
ใช้มีดปาดคอสองแม่ลูกตายคาบ้าน
หนำซ้ำมีการใช้มีดกรีดข้อมือตัวเองให้ตายตามด้วยนะคะ
เบื้องหลังเรื่องนี้เป็นยังไงไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่คือสภาพศพสองแม่ลูกผู้ป่วยติดเตียงถูกเชือดคอตายคาที่
กลายเป็นศพหมกบ้านทาวน์เฮาส์ย่านหนองบอนเขตประเวศ
สยองตอนค่ำวันที่หกเมษายน
ตำรวจสนบางนารุดไปชนะสูตรพลิกศพ
พบร่างนางจันทนีวัยแปดสิบเอ็ดปีเจ้าของบ้าน
นอนหงายเสียชีวิตอยู่บนเตียงกลางห้องโถง
และที่พื้นเจออีกศพเป็นร่างนายกมลวัยสี่สิบ
ซึ่งเป็นลูกชายถูกแทงคอเป็นแผลชะกัน
ในที่เกิดเหตุพบมีดทำครัวและคัตเตอร์ตกอยู่
มีรอยเลือดกระเซ็นเต็มบ้าน

คือนายประจงนินสิทธิกุลวัยหกสิบห้าปี
น้องชายของนางจันทนี
และเป็นคนดูแลพี่สาวกับหลานชายที่ป่วยติดเตียงทั้งคู่
หลังก่อเหตุนายประจงใช้มีดกรีดข้อมือและข้อเท้าตัวเอง

แต่ถ้าว่าดวงยังไม่ถึงคาดแค่อาการสาหัส
ตำรวจตรวจหลักฐานพบจดหมายลาตายที่เขาเขียนไว้
ระบุสาเหตุเกิดจากความเครียดไร้ทางออก
และเบื่อหน่ายที่ต้องใช้ชีวิตอยู่แบบนี้
ความในใจทุกอย่างถูกระบายไว้ในจดหมายฉบับนี้
พนักงานสอบสวนสอบปากคำนายประชาพี่ชายนายประจง
บอกบ้านนี้อยู่กันสี่คนพี่สาวและหลานชายป่วยแบบนี้มานานแล้ว
ตนกับน้องชายคอยดูแลมาหลายปี
ก่อนเกิดเหตุตนออกไปทำธุระนอกบ้าน
พอกลับมาเปิดประตูก็ถึงกับพังงะ
เมื่อพบว่าน้องชายได้ฆ่าพี่สาวกับหลาน
จึงออกไปเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยแล้วเรียกรถพยาบาล
อดคล้องกับคำให้การของชาวบ้าน
ที่บอกนายประชาเคยมาเล่าให้ฟัง
ว่านายประจงเคยบ่นอยากฆ่าพี่กับหลานให้หมดบ้าน
และจะฆ่าตัวตายตามเพราะเครียดที่ต้องมีภาระ
ดูแลผู้ป่วยติดเตียงมานาน
โดยคนเป็นพี่ก็ได้แต่พูดห้ามปลาม
จนกระทั่งมาเกิดเหตุร้ายในที่สุด
พี่ชายเขาบอกว่าน้องชายเขาเคยพูดว่า

แล้วเขาก็จะฆ่าตัวตายตาม

แล้วก็พี่ชายเขาบอกว่าอย่าทำนะ
เขาไม่ให้น้องชายเขาทำบอกอย่าทำนะอะไรอย่างนี้
แล้วเมื่อวานนี้เขาไปธุระข้างนอก

กลับมาสองทุ่มก็มาเจอไง

ตำรวจตามไปอายัดตัวนายประจงจากโรงพยาบาล

ผู้ก่อเหตุยอมรับสารภาพ
บอกสาเหตุเกิดจากความเครียดสะสม
เรื่องการดูแลผู้ป่วยมาช้านาน
จึงแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ก่อนที่คนเป็นพี่ชายจะขอยื่นประกันตัวกลับไป

ทำให้เกิดเหตุร้ายอีกจนได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน